ชายคนนึงซึ่งเป็นเจ้าของหอพักนะคะ
สภาพก็คือถูกฆ่าแล้วก็ฝังดินอยู่ที่หลังบ้าน
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนงานก่อสร้างที่
มีความแค้นต่อกันเพราะว่าถูกบอกเลิกจ้างงานนะคะ
ศพของนายโรธนรเบศหัสดินเดชดำรงอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของหอพักซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยค่ะ
ก็ถูกพบอยู่ตรงจุดนี้คือหลังบ้านของเขาที่ตำบลไซน้อย
จังหวัดนนทบุรีนะคะแพทย์บอกว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
เพราะว่าถูกกดรัดที่ลำคอค่ะตำรวจสืบสวนจนพบว่าผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายทัศพงศ์สุขพรมอินอายุสามสิบสองปีเป็นคนงานก่อสร้างค่ะ
เพราะว่าหลังก่อเหตุเนี่ยนายทัศพงศ์ก็เดินไปบอกกับคนที่บ้านเช่า
บอกเป็นคนที่ฆ่าผู้ตายเองปมเหตุสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากการที่เขาถูกเลิกจ้างค่ะ
พิสูจน์หลักฐานพบเชือกอีกหนึ่งเส้นมีดอีกหนึ่งเล่ม
แล้วก็กองเลือดนะคะซึ่งคาดว่าผู้ตายเนี่ย
อาจจะถูกฆ่าในบ้านแล้วก็ถูกเอาศพไปฝังที่หลังบ้านนะคะ
ตอนนี้สารอนุมัติหมายจับนายทัศพงศ์สุพรมอินทร์
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและลอบฝังซ่อนเร้น
ย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายค่ะ
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งคาดว่าเนี่ยค่ะน่าจะเป็นตอนหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้ว
ซึ่งก็จะเห็นนายทัศพงศ์เนี่ยเดินลักษณะการเดินแบบเดินไปโวยวายไป
จับใจความได้ว่าฆ่าคนสำเร็จแล้ว
นี่ที่เขาที่เขาโวยวายออกมานะคะไปไปดูภาพตรงนี้กันหน่อยค่ะ
ฆ่ากูไม่ได้ไงแล้วไปข่มขี่ข่มเหงพวกมึงไง
ขาใหญ่ที่สุด เพราะทั้งรุ่งทั้งโรจน์กูเก็บแล้วก็คือรุ่งโรจน์ นี่ตอน
ยี่สิบสองนาฬิกากับอีกสิบนาทีนะคะเดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ
ก็จะเป็น กล้องวงจรปิดที่มองมาจากหน้าบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็เห็นนายทัศพงศ์เนี่ยเดินตะโกนโวยวายลักษณะมึนเมาคือลักษณะสติหลุดนะคะ
แล้วหยุดที่หน้าบ้านเขาแล้วก็พูดอย่างที่เราได้ยินกันนี่แหละค่ะ
ฆ่าได้ฆ่าแล้วฆ่าด้วยดีแล้วก็บอกตัวเองคือขาใหญ่เป็นนักฆ่า
เนี่ยค่ะคือลักษณะของเขาคือมีความมึนเมาแล้วก็ควบคุมสติไม่ได้นะคะ
อีกมุมหนึ่งจะเห็นภาพวงจรปิดนะคะนายทัศพงศ์ขึ้นรถแท็กซี่สีชมพู
ก็เป็นการขึ้นรถเพื่อจะหลบหนีนะคะคือตอนนี้เนี่ยค่ะขึ้นรถไปแล้ว
ตอนนี้คนขับรถแท็กซี่คันนี้มาให้ปากคำกับตำรวจแล้วนะคะ
โดยบอกว่ารับผู้ก่อเหตุจากริมถนนบางกรวยไซน้อยตอนนั้นให้ไปส่งที่สะพานควาย
แล้วเขาบอกว่าขึ้นรถมาสังเกตว่าระหว่างทางเนี่ยลุกลี้ลุกลนตลอดเวลาเลย
พอถึงฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครก็ขอลงจากรถไปค่ะ
เนี่ยค่ะนี่ก็คือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์พยานอีกคนนึงนะคะคนขับรถแท็กซี่คันนี้ค่ะ
ขณะที่นายสมพงศ์นนทชัยซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลไซน้อยบอกว่า
เมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยค่ะนายทัศพงศ์เองเนี่ยเคยขู่จะฆ่าแม่ตัวเอง
ตอนนั้นเนี่ยเอามีดมาวางไว้ทั่วบ้านเลยแล้วผู้ใหญ่ก็เข้าไปช่วย
พบว่านายทัชพงศ์เนี่ยโวยวายเหมือนคนเมาเหล้ากำลังด่าทอและขู่ทำร้ายแม่ตัวเอง
ตอนนั้นก็เลยพาไปสงบสติอารมณ์ที่สพไซน้อยแล้วก็สั่งว่าไม่ให้กลับมาสร้างความวุ่นวายที่บ้านอีก
หลังจากนั้นสองสามวันผู้ก่อเหตุก็กลับมามาเก็บเสื้อผ้าบอกว่าจะไปหางานทำ
ซึ่งผู้ใหญ่บอกว่าปกติเนี่ยถ้าเขาไม่เมาเนี่ยนะเขาก็จะเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
แต่ถ้าเมาจะไปเป็นอีกแบบหนึ่งเลยก็ไม่คิดว่าหลังจากถูกออกไปจากชุมชนแล้วเนี่ย
จะไปก่อเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
ตอนที่ผมมามันหลับแต่ว่ามีดมืดมันวางไว้เต็มเลย
แม่มันบอกว่ามันหลอนผู้ใหญ่มันมันกินเหล้าทีมันก็จะฆ่าฉันทีผู้ใหญ่เอามันออกจากนี่ไปหน่อย
ผมก็เลยเอามันออกไปเราก็ไม่รู้ว่าไปรับไอ้คนคนนี้มาอยู่ด้วย
ถ้ารู้ผมก็แนะนำว่าไม่ให้เอามาหรอก
เพราะคนนี้เขาอยู่นานแล้วเป็นเจ้าของห้องเช่าตั้งหลายห้อง
ขณะที่อีกด้านหนึ่งค่ะลูกบุญธรรมของผู้ตายนะคะ
นางสาวกริติกาบอกว่ากระเป๋าเงินพ่อหายไป
ซึ่งปกติพ่อก็จะมีเงินติดกระเป๋าประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น
คาดว่าผู้ก่อเหตุก็จะเอาไปด้วยนะคะเอากระเป๋าเงินไปด้วย
สำหรับผู้ก่อเหตุเธอบอกว่าเป็นลูกจ้าง
พ่อเนี่ยจ้างมาต่อเติมบ้านแล้วก็ให้เฝ้าห้องเช่าด้วย
ก็อยู่กันมาสามเดือนทำงานกันมาสามเดือน
แต่หลังเนี่ยเขามักจะดื่มเหล้าเมาแล้วไม่ทำงาน
พ่อก็เลยเลิกจ้างซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นสาเหตุ
ที่ทำให้ไม่พอใจนะคะ เมื่อวานนี้ตอนที่มาที่บ้าน อืม
เธอบอกว่าเธอก็สวนกับผู้ก่อเหตุแล้วถามว่าทำอะไรพ่อหรือเปล่า
แต่ผู้ก่อเหตุบอกว่าพ่อไปหาญาติที่ศรีลม
พอบอกว่าพ่อไปหาญาติที่ศรีลมปุ๊บเธอจับได้เลยค่ะ
เพราะว่าไม่มีญาติที่ศรีลม ซึ่งผู้ก่อเหตุก็พยายามจะเดินหนีด้วยค่ะ

แต่เหมือนเขาน่าจะโกรธแค้นที่พ่อไล่เขา เขาก็เลยทำ
ตอนนี้ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีกับตำรวจสืบสวนภูธรภาคหนึ่ง
กำลังเร่งติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ